เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เผยเคล็ดลับจากสิ่งของใกล้ตัวที่ทำให้ร้านกล้วยทอดร้านนี้ขายได้เป็นล้าน
ด้วยการทำไอศครีมรสชาติสุดแปลก พร้อมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากอดีตสาวส่งกุ้ง
จนมีเงินเปิดร้านอาหารต่อยอดไอเดียด้วยการทำเมนูสุดฮิตปูนึ่งนมสดอบภูเขาไฟ
สร้างรายได้เป็นแสนเป็นล้าน ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
ต่อแถวกันดีนะครับอย่าแซงกันนะฮะเป็น social distance ด้วยถูกต้องครับ
โอ้โหเอาเอากล้วยทอดนะจ๊ะแม่ค้าจ๋าขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
เอามันไหมคะเอามันไหมคะ แม่ค้าไม่ธรรมดาชวนเอามันเอามัน
ก็คือเอามันทอดไหม เอาเอาเอาเอาเอาจ้า เออเอา เอาเลยจ้า
ได้มาแล้วสองถุงเดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะโอ้นี่นี่นี่นี่นี่นี่
ของแม่ได้ยัง พี่ป้องมีเนยพี่ป้องมีเนยนี่นี่ได้มาแล้ว อ่าของแม่ห้าถุงด้วย
แม่ห้าถุงเลยเหรอ ขายดีจริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เราทำงานก่อนดีกว่าสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าค่ะ
ซื้อกล้วยทอด สวัสดีครับ พบกับเคล็ดลับทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ด ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ เศรษฐีป้ายแดง
เริ่มรายการวันนี้นะครับกับร้านกล้วยทอดเจ้าดังนะครับ
ที่มีชื่อว่าร้านกล้วยแขกพระรามห้า เขาเปิดมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
กินแล้วไม่มีเบื่อครับคนนี่มุงกันเต็มหน้าร้านตลอด โอ้โหขายดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พอดีรถข้าวสารคว่ำนะครับเขาก็เลยไปโกยเก็บกันนะฮะ
ไม่ใช่ฮะจริงคือร้านนี้นะฮะสาวต้องชอบแน่นอน
เพราะไม่อม น้ำมัน อมน้ำมัน ไม่อมน้ำมัน แม่ก็ตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนดีกว่านะคะ
ไม่อมน้ำมันเนี่ยคอนเซ็ปต์เราเลยกินแล้วไม่อ้วน อืม งับ งับ เฮ้ย
รู้สึกไม่มีน้ำมันเลยค่ะมันไม่อมน้ำมันเนี่ยจริงเหรอ?
เขามีเทคนิคอะไรอะครับ อยากรู้ครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ ไปดูกัน ไป
สวัสดีค่ะป้าติ๋งร้านกล้วยแขกพระรามห้าค่ะ
และวันนี้ป้าติ่งจะมาเผยเคล็ดลับกล้วยแขกที่กรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมัน
สูตรต้นตำรับของร้านกล้วยแขกพระรามห้าครับ ใช้กล้วยวันเป็นร้อยหวีค่ะ
เผือกมันรวมๆกันก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลค่ะราคาของเราย่อมเยาค่ะ
เราขายถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าแต่ละคนเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ซื้อแค่ถุงเดียวเขาก็จะซื้อสูงสุดก็ประมาณห้าสิบถุงก็มีค่ะ
ยาวเลยร้านไปเลยไปถึงเสาไฟฟ้าตรงนั้นก็มีค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าไม่รอนานแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มกระทะทอดให้มากขึ้น
สูงสุดก็ถึง สิบสอง กระทะนั่นแหละค่ะ
ปกติทำงานบริษัทค่ะแล้วก็อยากหารายได้พิเศษเพื่อช่วยจุนเจือครอบครัวเราค่ะ
ก็เลยลองมาทำกล้วยทอดดูค่ะ มีอยู่วันหนึ่งลูกค้ามาซื้อก็รอนานนะคะ
เขาก็บ่นว่ารอก็ตั้งนานแล้วทอดสุกแล้วยังเอาไปทำอะไรอีก
เราก็เลยบอกลูกค้าว่าอ๋อหนูเอาไปสลัดน้ำมันค่ะแป๊บเดียวค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้จักจากเดิมที่ขายได้วันละร้อยสองร้อยบาทนะคะ
พอมีคนรู้ว่าร้านเรามีเครื่องสลัดน้ำมันรายได้ยอดขายเราก็เพิ่มมากขึ้น

แขกที่อร่อยก็คือรสชาติก็กลมกล่อมแป้งต้องกรอบไม่หวานไปไม่เค็มไป
แล้วก็ของเราคือกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันทั่วไปเนี่ย
มันจะติดน้ำมันเยอะลูกค้าจะไม่ชอบค่ะเราก็ทอดกระทะหนึ่งกระทะสองคือ
ทอดให้ได้จำนวนที่เราต้องการแล้วก็ให้ไปสู่กระทะที่สามนะคะ
พอเราทอดไปสุกได้ที่เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ถังเครื่องสลัดน้ำมัน
สลัดไปสามวิห้าวิแล้วแต่ความเร็วของมันเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาเท
กระจายผึ่งให้ให้มันเย็นลงหน่อยเพราะว่าถ้าเราใส่ถุงไปทั้งร้อนร้อนเนี่ย

ชิ้นกลางมันจะเป็นแกนกล้วยแข็งๆสำหรับคนฟันดีเนี่ยก็จะชอบมันจะหนึกหนึก
แต่บางคนมาก็บอกว่าเอาชิ้นข้างงอมทั้งหมด
ชิ้นกลางไม่เอาเลยมันแข็งก็มีเราก็จัดให้หมด

ไข่นกกระทาสำหรับร้านค้าเรานะคะจะพิถีพิถัน
เราจะกดเราจะนวดมันเราไม่ใช่ทอดทั่วๆไปง่ายๆ
เปิดมาข้างในจะเป็นโพงข้างนอกจะพองแล้วก็กรอบค่ะ
ไข่นกกระทาที่ร้านของเราใช้เครื่องปั้นค่ะเพื่อให้ว่าทุกลูกเนี่ยมันเท่ากันหมด
เครื่องมันจะตีออกมาเป็นลูกๆกลมๆเลยนอกจากบางลูกที่มันมันร้าวนิดหน่อย
แล้วก็ใช้มือคึงนิดหน่อย เครื่องปั้นไข่นี้เราซื้อมาในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เราก็อยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะก็จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เผือกมันของเรามีน้ำจิ้มค่ะเพราะว่าเราก็ไว้รองรับลูกค้าแถวแถวนี้
คนสมัยก่อนนี่เขาจะชอบทานน้ำจิ้มเขาก็จะติดตรงนั้นมาคนอื่นไม่มีแต่เราก็ต้องมีรองรับค่ะ
อุปสรรคของเราก็คือว่าวัตถุดิบบางทีก็กล้วยแพงบางทีก็เผือกห้าร้อยบาทก็มีต่อถุง
อย่างช่วงนี้น้ำมันแพงมากวัตถุดิบแพงยังไงแต่ว่าของเราก็ไม่ขึ้นราคาค่ะ
เราจะยังคงขาย ยี่สิบ บาท ช่วงนี้โควิดนะคะ ถ้าเราไปขึ้น สามสิบ บาทแย่แล้ว
รายได้เขาก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ต่อไปให้มันพ้นโควิดไปก่อนค่ะ
เชิญคุณลูกค้านะคะที่ร้านกล้วยแขกพระรามห้าตรงนี้เรียกแยกบางสีทองนะคะ
ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ค่ะ
เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า หก หก ค่ะ
เราต้องซื่อสัตว์ต่อลูกค้าสม่ำเสมอลูกค้ามาเมื่อไหร่อยากทานเมื่อไหร่ต้องได้ทานค่ะ
ถ้าหากว่าเราจริงใจต่อลูกค้าเป็นคนสม่ำเสมอซื่อสัตว์
มันก็จะดีเองนะคะก็อยากจะให้แม่ค้าเนี่ยอดทนสู้ๆต่อไปค่ะ
บอกได้เลยนะโอ้พระเจ้าจอร์ดกล้วยทอดมันยอดจริง มันเยี่ยมจริงฮะ
คิดหาวิธีในการใช้เครื่องสลัดหนังหมูอืมหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนนะ
เพื่อสลัดน้ำมันออกไปเลยนะฮะจนสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรม ใช่ค่ะ
เรียกว่าหาอุปกรณ์ใกล้ตัวนะคะมาประยุกต์ใช้ได้ดีเยี่ยมมาก
ถูกต้องครับเป็นไงเป็นไงขายดีขายดีแต่ว่าขายดีแล้วเก็บเงินอยู่หรือเปล่า
ถามจริง เก็บเงิน เก็บเงินไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีวิธีฟังทางนี้เลยนะคะ มีวิธีไหมฮะ
เก็บเงินไม่อยู่นั่งเหงาหงอยขายไม่ดีนะคะวันนี้มีเทคนิคห่วงจุ้ยมาแนะนำกันนะคะ
วันนี้สินแสชัยจะมาบอกวิธีการปรับฮวงจุ้ยแต่งร้านยังไงให้ขายดี
ปังปังปังนะคะจะทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับผมสิงแสชัยพลังห่วงจ้อยแห่งฟ้าดิน
ผมมาอยู่ที่ตลาดบองบาเช่
เพื่อจะมาดูตีรี่ห่วงจุ้ยและปรับตีรี่ห่วงจุ้ย
เพื่อให้ผู้เช่าหรือผู้ค้ามีความร่ำรวยเกิดขึ้น
ให้ดังปังปังปังไปเลยครับ
จากผมเนี่ยเดินรอบอาคารภายในของตลาดบอมบาเช่นะครับ
เทียบค่าองศาอาคารภายในกับปากทางเข้า
ปากทางเข้าเนี่ยมันเป็นพลังมังกรตัวเมีย
แต่ในอาคารเป็นพลังมังกรตัวผู้
ก็เปรียบเทียบหาค่าแล้วว่าที่นี่เนี่ยนะครับ
ชายเพศหญิงที่มาตลาดใช้สอยในตลาดเนี่ย

ผมบอกว่าเป็นพลังที่ดีมาก

พลังเพศชายเพศหญิงหรือว่าหญิงและหยางเสมอตัวกัน
ผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตลาดที่ขายดี ขายดีมากๆด้วย
ตอนนี้ผมมายืนอยู่ด้านหลังพิงทิศตะวันตก
ปีนี้เป็นทิศแห่งมหามงคล
ที่ไม่ได้อยู่ทางทิศตะวันตกก็ไม่ต้องเสียใจ
เดี๋ยวสินแสเข้าไปแก้ไขให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ได้อยู่ตลาด
บอมาเช่ครับดูเอาไว้นะครับเพื่อจะไปปรับแก้ไขและใช้ได้เหมือนกัน
เอาละครับเดี๋ยวเราตามสินแสมาสินแสจะไปถามถ่ายแต่ละร้านนะครับ

สวัสดีครับผมสิงแสชัยนะครับพลังแห่งฮวงจุ้ยฟ้าดินครับผม
เป็นยังไงขายดีไหมครับ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ได้ ยอดตกไปครับผม

เรามาดูรอบนอกก่อนด้านนี้เป็นด้านประตูตะวันออก
ด้านหลังเนี่ยก็คือตะวันตกด้านนี้ เป็นทิศใต้ ครับ
ด้านหลังเป็นทิศเหนือพี่ลองจัดร้านใหม่ดูพี่ลองจัดร้านใหม่ดู
พี่ลองจัดร้านใหม่ดูไม่จัดแบบนี้แล้ว ได้
เพราะหลังเราจะพิงตะวันตก อ่าฮะ อ่าพี่พิงอย่างนี้เลย ครับผม
ตู้เย็นพิงอย่างนี้เลยหันมาทางทางทางนี้เลยครับ

เพราะว่าเราเปิดหน้าร้านทิศตะวันออก
นะฮะจุดส่งเสริมของทิศนี้จริงจริงก็คืออยู่ทางตะวันตก
ตะวันตกเราต้องกระตุ้นกระตุ้นให้มันเกิดแสงสีเสียง
พี่ไปหาไอ้พวกที่เป็นโอโซ ที่เป็นแบบพ่นพ่นละอองน้ำหรือตู้ปลา
ให้กระตุ้นอยู่ในตำแหน่งตะวันตกอยู่ด้านนู้นเลย
ข้างเราอยู่ทิศใต้ทิศใต้เนี่ยมีวิธีเดียว
พี่ไปหาสัญลักษณ์ของเต่า

กับข้อมูลดีของสินแสชัยนะครับ

ก็ลองไปปรับใช้ตามที่ตัวคุณเองน่ะสะดวกนะ
แต่ว่าอย่าลืมพัฒนาธุรกิจของคุณ

เช่นแบบว่าสำรวจตลาด
ดูความต้องการของลูกค้าด้วยเพื่อทำให้ยอดขายยิ่งปังเข้าไปอีกค่ะ
ครับ ผมยังมีอีกหนึ่งกล้วยแขกที่อยากให้ทานกัน อืม นี่เลย
นี่ครับ นี่ฮะกล้วยแขกครับ เฮ้ย อะเฮ้ย เนี่ยนะกล้วยแขก
สิ่งนี้คือไอศครีมรสชาติกล้วยแขก โอ้ ขอชิมขอชิม
มันแปลกมากจริงยังไม่เคยกินเลยนะ เป็นไงเป็นไง
แล้วนี่ไม่ได้เพียงเท่านี้ครับคุณสองคนครับ
เคยกินไอติมรสชาติอะไรอีก ช็อกโกแลตกะทิ แม่เนยอะ วานิลา สตรอเบอรี่
บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปชิมกับรสชาติที่ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน
ครับ ไอติมรสชาติ น้ำปลาพวงมาลัยน้ำมนต์ ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้มุกนี้สาระ มีจริงเหรอ อันนี้แบบ มีจริงเหรอ?
มีจริงจริงถ้ามีพาไปอยาก ไปเลย มามามา ถ้ามีพาไปเลย ขอชิม
ครับผมมาตามผมมาตามผมมาเลยนี่นี่นี่ สวัสดีครับสวัสดี
นี่นี่อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับเชฟบอล สวัสดีครับคุณบอลครับเชฟ
บอลเขาเป็นเจ้าของร้านนะครับร้านไอศครีม
ร้อยสิบบาทครับครับผม ถามเชฟบอลก่อนเลยเมื่อกี้รสกล้วยแขกค่ะ
มันมีรสกล้วยแต่ว่ามันมีกลิ่นของแบบเหมือนน้ำอบน้ำปรุง
ไม่มันไม่ได้เหมือนไม่เหมือนกล้วยแขกทอดมันไม่ใช่กล้วยทอดครับ
มันคือกล้วยแถวพาหุรัตครับเราใช้ผงหอมที่เขาใช้ใส่ในหมากพลูของอินเดียนะครับ ครับ
มันก็จะเป็นกล้วยกลิ่นพวกเครื่องเทศครับผม ใช่มันดูเหมือนเป็นน้ำน้ำอบน้ำปรุงอะไรอย่าง
ไม่ใช่กล้วยแขกทอด กล้วยแขกอ๋อ
กรี๊ดนะโดนแล้วอย่ากรี๊ด ไม่อย่ากรี๊ด โอ้ยไม่ใช่ผีสางนางไม้

พวงมาลัยกับน้ำมนต์เนี่ยเกิดจากมาคบูชา

ก็คือคิดว่าถ้าเราไปวัดเอาพวงมาลัยไปไหว้พระ

กลิ่นดมกลิ่นนี่เหมือนเหมือนเดินอยู่ปากคลองตลาด
ใช่จะเป็นดอกไม้ ใช่ครับ เป็นดอกไม้นานาชนิด
งั้นพอจะมีรสชาติไหนที่มันเหมาะกับคนอย่างผมไหม
สบู่เลย เพราะน้ำไม่ค่อยอาบเนี่ยต้องกินรสสบู่ ก็ได้เอาไปอาบ
ใช่ค่ะจะได้หอมมาจากข้างในเลยครับผม
โอ้โหเนี่ยรสสบู่แล้วผมกินเข้าไปแล้วฟองสบู่มันจะไม่ฟอดออกมาเหรอครับ
เป็นรุ่นไม่มีฟองนะ เป็นรุ่นที่ยังไม่มีฟองโอ้สบายใจ

ครับ อ๋อ honey lavender.
คือมันอร่อยมันหอมครับ
มันเป็นหอมราเวนเดอร์แล้วมันมีรสชาติของของน้ำผึ้ง

จุดเด่นคือเรื่องกลิ่นนะกลิ่นและรสชาติหอม ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นของการทำรถไอติมแปลกเนี่ย

คือผมเนี่ยมองว่าไอติมเป็นอาหาร

เราอยากเล่นอะไรเราใส่ได้หมดครับผม
เชฟเป็นคนที่ชอบกินไอติมมาก
ชอบมากขับรถไปเรียนก็หนึ่งกระปุกฮะ

พี่เราสองคนกินเร็วกว่านั้นเชฟ

เหมือนคุณชนะจะยังไม่รู้ตัวนะครับเนี่ย
ว่ากำลังถูกให้มาดวนความสามารถ
ที่เคยทำงานอยู่ในต่างประเทศผู้นี้

เชฟบอลเขาจะกินไปได้เยอะแค่ไหนเชียว

พวกคุณจะแข่งกับผมพวกคุณคงไม่รู้

ห้าสี่สามสอง เอากินเลย

โอ้โห เอาละค่ะหนึ่งนาทีแล้วหมดเวลา วางช้อนได้เลย

เดี๋ยว โอ้ตาย ก็ตัดเงินเดือนไปเลยเดือนนี้

ถ้าใครอยากจะรับประทานไอศครีมแบบนี้นะครับ

จุดขายของไอติมของเชฟนะครับ
คือการกล้าคิดกล้าทำแล้วก็คิดสร้างสรรค์นะครับ
จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะฮะ

ไอศครีมร้านร้อยสิบบาทครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องขอบคุณเชฟบอลมากๆเลย

ผมจะพาไปทานของแปลกอีกร้านหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะพาไปกินปลาท่องโก

ต้องไปเจอกับปลาท่องโกไส้กรอกร้านนี้

ที่นี่เลยครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ปลาตั้งโกไส้กรอกเจ้าเดียวในยุธยาค่ะ

แป้งของเรานะคะจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ

ก็เลยลองมาคิดแพงดีกว่าว่า

หนังกรอบแล้วกินเข้าไปจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
เคยเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงลูกค้า

ตอบรับก็ดีขึ้นค่ะเพราะเราขายไม่แพงมีห้าบาทสิบบาทก็มาร้านเราได้เลย
พกเงินมายี่สิบคือว่าอิ่มเลยนะคะ ต้นทุนก็คือมันมีขึ้นมีลงช่วงน้ำมันพวกอะไรอย่างเงี้ยแป้งอย่างเงี้ยค่ะ

กำไรน้อยหน่อยก็ต้องคงอย่างนี้เหมือนเดิม
เพราะว่าลูกค้าจะได้ติดใจ
บางคนแบบเห็นกำไรน้อยต้องไปลดของอย่างนี้มัน
มันไม่ได้ค่ะสำหรับตัวหนูนะคะ

ฝากร้านโกหลังตลาดด้วยนะคะอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตั้งขายตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง
หรือเก้าโมงค่ะหรือจนแป้งเราจะหมดนะคะ
ตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งถึงทุ่มนึงค่ะ

โอ้โห
ครับเรียกว่าขายดิบขายดีของจริงเลยนะครับ

สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมแบบนี้เลย

ช่วงหน้าค่ะจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้าน

ร้อนร้อนร้อน โอ้พี่ป้องพี่อา

ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา

พอแค่นี้ก่อนเขายังไม่ได้ซื้อเรายังไม่ซื้อเราครับผม

เขานำเมนูเด็ดมาให้พวกเราด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อ
ใครไปเนี่ยก็ต้องสั่งนะฮะเอางี้ผมว่านะฮะ
เชิญพวกเขามาเลยดีกว่า ดีครับ เชิญเลยดีกว่า
ขอต้อนรับนะฮะคุณปิ๊กและแม่ตุ๊กจากร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ
ทั้งคุณลูกและคุณแม่เลยครับ แม่ตุ๊ก สวัสดีค่ะคุณแม่ตุ๊ก
คุณปิ๊ก โอ้ จะบอกว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณแม่ คุณปิ๊กครับ
แล้วก็คุณบิ๊กมากมากเลยนะคะจะบอกว่าอาหารบนโต๊ะนี้เยอะมากมากเลย
วันนี้เรียกว่าจัดเต็มจริงจริงน่าทานมากมากแล้วก็ยามเย็นแบบนี้นะคะ
แม่ว่าแม่ไม่ไหวแล้วล่ะ เอาแม่เนยไม่ไหวแล้วพี่ป้อง
ครับจะทานเลยเหรอฮะไม่สัมภาษณ์คุณแม่ มาดูเมนูก่อนดีกว่า
ว่าอันไหนแบบว่าฮอตฮิตขึ้นชื่อครับ
นั้นแน่นอนเห็นบอกว่าเป็นเมนูสุดดัง นี่แม่ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้เลย
ครับเมนูชื่อว่า ไข่ตุ๋นเนื้อปูก้อนหม้อไฟค่ะ โหเนื้อปูแบบเต็มที่มากเลยค่ะ
อันนี้ปูไข่ดองน้ำปลากวนค่ะอันนี้ทำเองอันนี้แกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะ
ดูขนาดไข่ปลาเรียวกิวนะครับ นี่ไข่ปลานะไม่ใช่ลูกแก้วนะ กุ้งเผา นี่ อะ อันนี้กุ้งเผา ค่ะ
อันนี้ครับไฮไลท์ไฮไลท์ครอบไว้ พรึบโอ้โห ไฮไลท์คืออันนี้ค่ะ
เมนูปูนมสดภูเขาไฟค่ะ ครับปูนมสดภูเขาไฟจริงๆตอนตอนที่เสิร์ฟจะเป็นยังไงฮะ
ก็จะเป็นจุดไฟแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวนะ อยากเห็นอะ อยากเห็นค่ะ
ไหนบอกว่าไฟรงไฟแรงอยากเห็นอยากรู้อยากดูทำยังไง มาแล้ว อ่ามา
โชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์
ถ้ามาที่ร้านต้องสั่งเมนูนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ พรึบเฮ้ยโอ้จะเป็นแบบว่า
เป็นไฟเป็นไฟที่ลุกท่วมข้างแบบนี้เลยนะเอาละนะเดี๋ยวให้
จังหวะนะหนึ่งสองสามเริ่มโอ้ ยังมีไฟลุกอยู่เลยนะคะ นี่คุณแม่ฮะ
จะบอกนะว่าทุกวันนี้นะฮะคุณแม่ยังเป็นแม่ครัวหลักอยู่เลย
เหรอคุณแม่หน้าที่ทำอะไรบ้างครับ ก็ดูแลอาหารทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วมีอะไรที่ทำให้เป็นทีเด็ดให้ลูกค้าติดบ้างครับแม่ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้นะ อ๋อนี่ว่ารส จัดจ้านฝีมือคุณแม่เลย ค่ะ
ครับแล้วมีสูตรพิเศษอะไรบ้างครับ อุปกรณ์นี่ของใหม่สดทุกวันค่ะ
พริกสดแล้วก็ทุกทุกอย่างสดหมดเลยโอ้โหแบบนี้นี่เอง
เมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะคะก็จะมีปูนมสดภูเขาไฟกับกุ้งเผา
สองเมนูนี้จะขายดีค่ะ ลูกค้าจะชมปูที่ร้านนะคะ
เราจะไม่นึ่งจนไข่มันแข็งเกินไป
เป็นปูเป็นเนอะเรากินแต่น้ำจิ้มที่ร้าน
ส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่าอร่อย
ที่นี่จะรับประกันเรื่องอาหารสดนะคะ
ที่ลูกค้าติดส่วนมากก็อาหารสดอร่อย
น้ำจิ้มนี่ส่วนมากลูกค้าก็จะกลับมา

แต่ก็จะช่วยแม่ทำอยู่ในครัวตลอด
ตั้งแต่เช้ากลับเข้ามาในร้านเนี่ย
แล้วก็เตรียมของ

ทำน้ำซุปเสร็จก็ต้องทำอาหารซีฟู้ด

เสร็จแล้วแม่ก็จัดของเตรียมของขาย

มากใหญ่มาก ไข่ปลาใหญ่มากขอโทษค่ะ ฮะไข่ใหญ่มากเลยเหรอ กินแล้ว
แกงส้มใส่ไข่ปลาริวกิวเอ้ายังไม่หมดยังไม่หมด
เมนูไฮไลท์นี่ ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มของคุณแม่ตุ๊กนั่นเองนะคะ

อ้าว แล้วทำไมทำแบบนั้นล่ะคะคุณพิธีกรทั้งหลาย ค่ะ ดู ดู

คุณปองได้แล้วนะ พี่เนยได้ยัง ได้แล้วครับได้แล้ว
มันมันเป็นอย่างนั้นจริงจริงครับแม่เนยว่าไงครับ
บอกว่าน้ำจิ้มคุณแม่คือดีมาก อืม
เจอกันที่ร้านแน่นอนค่ะอร่อยมากจริง อร่อย

สมแล้วนะที่ว่าคนกรุงเทพนะฮะ
แวะไปทานกันเป็นประจำเลยนะฮะเห็นคุณแม่บอกว่าต้องรีบกลับไปทำน้ำจิ้ม
สูตรเด็ดรอลูกค้าก่อน เดี๋ยวจะ ไม่ทัน แม่รีบ เหรอแม่รีบเหรอ
แม่ แต่ว่าคุณปิ๊กยังอยู่กับเราก่อนนะคะ เดี๋ยวส่งคุณแม่ไปทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ
บอกเลยว่าเมื่อกี้หลังจากได้ชิมเมนูนะฮะเรียกว่าปูนึ่งนมสดขาวไฟแล้วสุดยอด
คืออยากถามคุณปิ๊กนะครับอย่างเมนูนี้นะครับ
ปูนึ่งนมสดภูเขาไฟเนี่ยฮะมีไอเดียยังไงถึงถึงคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาครับ
ครับเมนูเนี้ยเราขายดีอยู่แล้ว คือปูนึ่งปกติเลยใช่ค่ะธรรมดา
ใช่แต่ก่อนมันไม่มีใส่นม ค่ะตอนนี้มันแห้งไปไงค่ะ ครับ
เราก็เลยเอามาใส่นมมาลาดด้วยนมแล้วก็นึ่ง
ค่ะใช่ แต่ว่าพอมีการจุดไฟเรียกว่ามันเหมือนกับทำให้ปูไข่ ค่ะ
มันหอมเข้าไปอีกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นไฮไลท์ด้วยค่ะ
แบบว่าคือทุกวันนี้ ลูกค้าชอบเช็คอินถ่ายรูป ค่ะ เราก็ได้มีกิมมิกในการที่จะให้ลูกค้าเล่น
อันนี้เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่ที่หลายหลายร้านต้องมีนะคะเดี๋ยวนี้เห็นบอกนะคะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเรียกว่าคุณปิ๊กก็มีการแบบว่าเจ็บมาเยอะเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างคะ ก่อนหน้าที่จะทำส่งกุ้งนะคะก็ทำขนมปังปิ้งมาก่อนค่ะ
เป็นร้านขนมปังปิ้ง น้ำชาอะไรอย่างเงี้ย ก็เรา ไม่ค่ะเอาไปส่งเอาไปขายในโอท็อป
ที่นครปฐม ใช่ค่ะใช่ อ๋อเป็นแพ็คเกจแบบสำเร็จรูป
แล้วแล้วมันเป็นยังไงคะคือเราเวลาเราลงทุนนะคะเราลงทุนเป็นก้อน
เราลงทุนเยอะเราไปส่งเขาเจ้าละสิบห่อสิบห้าห่อคือมันมันไม่เห็นกำไรอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องเก็บคืนแล้วอย่างนี้ค่ะถ้าขายไม่หมด
ขนมมันก็มีวันหมดอายุที่ค่อนข้างสั้นค่ะ ค่ะอันนี้ก็ไม่ work ค่ะ ครับ
เวิร์คจากขายขนมปังปิ้งก็เปลี่ยนมาเป็นขายกุ้งเหรอ
ก็มาเลขขายกุ้งพอดีมาเจอเพื่อนคนนึงเขาก็ทำบ่อกุ้งเนี่ยค่ะครับ
เห็นเขารวยค่ะก็ถามว่าทำไมอยากเราอยากรวยแบบนี้บ้าง
เขาก็แนะนำบอกว่าอยากรวยก็เดี๋ยวมาเอารถไปวิ่งส่งกุ้ง อืม ไปวิ่งส่งกุ้ง
ดีไหมฮะ ไม่ดีเลยค่ะคือ มันมันก็ไม่ง่ายเนอะ ก็เขาบอกว่า
เขาจะหาลูกค้ามาได้ทุกวันนี้คือเขาทำมานานแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่รุ่นแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเพิ่งเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ ครับ เออ
คุณปิ๊กทำอยู่นานไหมคะตอนนั้นประมาณเดือนกว่ากว่า
พอเราเห็นว่ามันไม่มีเจ้าไหนเขาสั่งเราเลยอย่างเงี้ยอืม
เราก็เลยกลับมาตั้งหลักใหม่ว่าเรารู้ราคากุ้งเรามีแหล่งเดี๋ยวเรา
แล้วตอนนั้นโลกโซเชียลยังไม่ค่อยไม่ค่อยบูมอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไปวิ่งส่งเดลิเวอรี่ตามบ้านค่ะ อ่าก็คือไม่ใช่กุ้งดิบแล้ว
ไม่ใช่กุ้งเป็นแล้วอันนี้เผาใช่ค่ะ เป็นกุ้งเผาเดลิเวอรี่แล้ว
ดีไหมคะคุณปิ๊กแรกแรกอะค่ะก็ได้ห้าโล
สี่โลห้าโลค่ะครับพอผ่านไปได้เดือนหนึ่งก็สิบห้ายี่สิบโลค่ะ
ก็ก็ดูแล้วว่าดีนะใช่อันนี้คือต่อวันนะวันธรรมดาก็จะไม่ค่อยเยอะอะค่ะ
แต่ว่าจะไปได้เสาร์อาทิตย์สิบห้ายี่สิบโลอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เรียกว่าอันนี้คือต่อยอดมาเป็นล้านเลยไหมคะ ไม่ค่ะ
ตอนนั้นเราเราเผาส่งอยู่ที่บ้านเราทำอยู่ที่บ้านค่ะ
หาลูกค้าตามเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เราก็
เริ่มเริ่มขายดีขึ้นแล้วคราวนี้ช่วงจังหวะนั้นนะคะ
จังหวะมันเหมือนพลิกเนอะได้เพื่อนเนี่ยแหละค่ะมาถามว่า
มันมีห้องห้องพี่สาวแถวแถววัดไร่ขิงถามว่าจะเอาไหม
ห้องเดือนสามพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ครับ เป็นหน้าร้าน
ให้มาเปิดเป็นหน้าร้าน ใช่ค่ะ ขายกุ้งเผาเลย ครับ
เราก็มาดู มันมันทำเลมันไม่ค่อยดีอะค่ะ ครับ
ทีแรกไม่ได้คิดว่าจะเปิดหน้าร้านอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ
ก็อยู่แถววัดไร่ขิง ค่ะเส้นวัดไร่ขิงเลย
ซึ่งตอนแรกดูว่าทำเลไม่ดีด้วยซ้ำไปใช่ค่ะ
คือก่อนจะเอาปุ้งเอาปูมาลงขายก็เห็นว่ามีการไปสำรวจลูกค้าแถวนั้นด้วย
ค่ะทำยังไงครับผม คือแถวนั้นนะคะ
เส้นวัดไล่ขิงตรงนั้นไม่มีร้านกุ้งเผาไม่มีร้านซีฟู้ดเลย อะก็ดี
แต่ก็เราไม่ได้คิดจะเปิดเป็นร้านอาหารอย่างนี้ค่ะ
เราก็คิดว่าเราเปิดขายกุ้งเผาอย่างเดียวอืมค่ะ

เผาอย่างเดียวแล้วคราวนี้เราก็เริ่มขายดีขึ้น
เริ่มขายดีขึ้นคราวนี้มันเป็นล็อกล็อกใช่ไหมคะ
แล้วช่วงจังหวะนั้นห้องสองเขาก็ออก
ห้องข้างข้าง ใช่ค่ะห้องข้างเขาก็ออก ได้จังหวะเราเลยค่ะ
เมื่อก่อนคือซื้อกลับบ้านเท่านั้นไม่มีโต๊ะให้เขานั่งค่ะไม่มีค่ะ
เราก็เลยขอเช่าต่อครับตอนนั้นยังไม่มีเงินลงทุนนะคะ
ก็ปูเสือน้ำมันค่ะปูเสือน้ำมัน
แล้วก็เป็นโต๊ะญี่ปุ่นแล้วเป็นไงบ้างครับลูกค้าก็ดีอะค่ะ
ดีเลยแน่น ดีกว่าทุกวันนี้ คือลูกค้าเยอะมากค่ะเหมือนมัน
ตอนนั้นเศรษฐกิจมันดีอะค่ะครับใช่ห้าโต๊ะไม่พอไม่พอ
คราวนี้เริ่มแบบลูกค้านั่งเพิ่มขึ้นคราวนี้เราก็เฮ้ย
เราอยากมีพวกเมนูส้มตำเนอะเราเฮ้ยแม่เราทำกับข้าวอร่อยเอ้ย
แม่ทำกับข้าวเถอะคราวนี้ก็เริ่มมีน้อยน้อยก็เริ่มเป็นเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเฮ้ยแม่ทำอะไรอร่อยก็เอามาใส่เมนูใส่เมนูอืม
แล้วช่วงจังหวะนั้นกำลังบูมห้องที่สามออกอีก ค่ะ ครับ เข้าทางเลย
ห้องที่สามออกอีกคราวนี้เราก็ตอนนั้นเริ่มเก็บทุนได้แล้วค่ะครับ
เราก็ทำเป็นห้องแอร์เลยแล้วก็ ปูพื้นใหม่ค่ะเอาเสือน้ำมันออก
นี่แหละที่เป็นเหมือนตัวชูโรงแล้วก็ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจถูกไหมครับ

ต้องบอกเลยว่าน้ำจิ้มคุณแม่เด็ดจริงจริงค่ะ
ถ้าพูดจะไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวจะขอไปดูบรรยากาศที่หน้าร้าน
ปอไร่ขิงกุ้งเผากันเลยดีกว่าค่ะ ครับ
ปูเป็นเป็นกุ้งเป็นเป็นเน้นความสดอร่อย
พูดแล้วจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่นี่เลยครับ
ร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาปูนึ่งนมสดภูเขาไฟนั่นเอง
กับบรรยากาศร้านที่ดูร่มรื่นสบายเหมาะกับการพาครอบครัวมานั่งทานอาหารแบบชิล
ได้กินซีฟู้ดสดเหมือนยกทะเลมาเสิร์ฟถึงที่แบบนี้
ใครจะคิดล่ะครับว่าอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นครปฐมนี่เอง
จากปูนึ่งนมสดภูเขาไฟหรือกุ้งเผาที่เป็นเมนูเด็ดที่ต้องมีติดร้านทุกวันแล้ว
ยังมีเมนูขึ้นชื่อที่ใครแวะไปทานต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
แกงส้มไข่ปลาริวกิว หมึกผัดกะปิ หรือเมนูยำรสมือคุณแม่ครับ
ใครที่อยากจะมาทานอาหารที่ร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาปูนึ่งนมสดภูเขาไฟ
ก็เดินทางสะดวกสบายมากมากเพราะว่าอยู่ติดริมถนนใหญ่
ห่างจากวัดไร่ขิงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
เปิดให้เข้ามาลิ้มรสความอร่อยทุกวัน
ยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครับ
ใครที่ชอบทานอาหารไทยหรือเป็นสาวกอาหารซีฟู้ด
ที่มาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดที่ช่วยเสริมความอร่อย
ขอบอกเลยครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาด โอ้ นี่เลยค่ะหน้าร้านก็ดูแบบ สบายๆดูชิลๆนะคะ แล้วส่วนลูกค้าที่มาค่ะส่วนมากมาจากไหนคะหรือว่าละแวกไหน ชิล สบาย น่าไปครับ ส่วนมาก
เป็นลูกค้ากรุงเทพค่ะ มาแล้วมาอีกส่วนมากจะเป็นลูกค้าประ โอ้มาจาก กรุงเทพเลยนะครับ
ในฝีมือของคุณแม่ด้วย อืม โอ้โห ขายดีขนาดนี้ ขอรู้หน่อยเถอะ ครับ
กับกุ้งนะที่แบบขายแบบพีคเลยวันนั้น โอ้โห ร้อยกว่าโลค่ะ ร้อยกว่าโล ร้อยกว่าโลคุณปิ๊กคิดว่าอะไรครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจในร้านของเราครับ
อาหารต้องสดใหม่ค่ะที่ร้านจะเน้นมากเรื่องอาหารสดใหม่ค่ะ
ขิงกุ้งเผาครับใช้เวลานานขนาดไหนครับ

ครับหนึ่งปีแรกนี่เติบโตแบบเป็นช่วงที่เราแบบ

มาแย่ตอนโควิดเมื่อปีที่แล้วค่ะแย่มาก

เป็นช่วงที่เราแบบบูมมาก แล้วมีช่วงช่วง ช่วงแย่ บูมมากค่ะ ได้ เก็บตอนสองสามปีแรก มาแย่ตอนโควิด เมื่อปีที่แล้วค่ะ แย่มาก อืม
รอบแรกกับรอบสอง หนักเลยแหละ รอบแรกค่ะ หนักมาก อ๋อแล้วเราอยู่กับมันยังไงครับ
มีวิธีรับมือกับมันยังไงครับคือไม่หยุดเลยนะคะเปิดขาย
กำไรที่เราเก็บไว้เมื่อสามสี่ปีที่แล้วอะค่ะ ครับ เราเอาออกมาหมด เอ๊ะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะสู้กับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นไหมครับ
ก็ส่งเดลิเวอรี่ค่ะ อืมเห็นร้านคุณปิ๊กก็ตั้งแต่เล่ามาแต่แรกนะฮะ
ก็เป็นร้านที่ผูกพันกับคุณแม่และเห็นบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยได้พูดจาเปิดใจ
แสดงความรักกันเท่าไหร่ ใช่อยากรู้ไหมว่าคุณแม่นี่พูดถึง คือมัวแต่ทำงานน่ะเหรอครับ
ปิ๊กว่ายังไงบ้าง มีให้ชมครับ เออ ไปดูกันค่ะ ว่าลูกสาวเรา โตขึ้นมาได้เพราะอาหารอาหารซีฟู้ดนะที่เขา บอกว่าเขาดูแลเอาใจใส่และใส่ใจนะ
เขาก็ก้าวมาถึงจุดนี้เขาเก่งนะ

บางอย่างที่ว่าเขาเจอปัญหาอะไรเขาก็ผ่านพ้นมาได้ดี
ความภูมิใจลูกอะมันมันมากเกินกว่าที่ว่าจะภูมิใจเขา

ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อลูกมีชื่อเสียงขึ้นมาให้แก่วัดไร่ขิงนะ
ภูมิใจที่ว่าลูกแม่ไปไกลแล้วมีความรู้สึกว่าดีใจ

สุดท้ายนี่นะเขาบอกว่า ปลื้ม
และดีใจที่แม่ได้ลูกกลับมาแล้วได้ดวงแก้วนะ
แล้วเขาทำให้แม่ปลื้มเยอะแล้วแม่จะต่อสู้ไปกับลูก
เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับลูกจนถึงที่สุด
โอ้โหคุณแม่ต้องบอกว่าน่ารักมากเลยนะคะ
จากจะช่วยเหลือในเรื่องของสูตรอาหารต่างแล้วนะคะ
ยังเป็นกำลังใจที่ดีด้วยนะคะ
รู้มาว่านอกจากคุณแม่จะเป็นกำลังใจที่ดี
คุณปิ๊กมีเครื่องยึดเหนียวจิตใจ อีกอย่างหนึ่งด้วย
แม่เนยค่ะแล้วนะแม่อยากรู้นะ
คืออะไรกันคะ ค่ะ สายความเชื่อ
ที่ร้านก็จะบูชาแม่ตะเคียนทองวัดภูน้อยค่ะ

โอ้ เจ้าแม่ตะเคียนก่อนเลยอยากรู้อยากรู้อยากรู้
ของจังหวัดไหน ของจังหวัดแม่ตะเคียนวัดภูน้อยค่ะ
จังหวัดลบบุรี ลบบุรี
ลับในการขอมีมีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
บนเขาบอกว่าเราได้ยอดเท่านี้นะ
เดี๋ยวจะมาเพิ่มเป็นเรือจากเรือลำละพัน

ทุกวันนี้ก็บูชามาลำละสามหมื่นค่ะ

แต่ว่าธุรกิจดีมากขอได้ตลอด
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะไอ้ไข่ค่ะ
มีอันหนึ่งที่แบบว่าอึ้งมากเลยค่ะ
เราบนไว้ว่าเนี่ยเราอยากไปรายการนี้มากเลย
เชื่อไหมคะสามวัน รายการนี้โทรกลับมาเลยค่ะ นี่เห็นจริง สามวัน เฮ้ย เป็นภาพแรงจริงๆนะ
เรียกได้ว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งนะก็คือการตั้งใจที่จะทำร้านอาหาร

ผมว่าตรงนี้นี่แหละก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้เราเห็นบอกว่าดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีเลย

ลูกก็ได้เรียนที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะพ่อแม่ก็สุขสบาย ครับ
ทุกวันนี้ก็ซื้อบ้านหลังละสี่ล้านสามค่ะให้พ่อแม่อยู่ค่ะ
เห็นตัวอย่างที่ดีนะครับอยากให้คุณปิ๊กให้กำลังใจคุณผู้ชมหน่อยนะครับว่า
มีเคล็ดลับหรือมีอะไรอยากแนะนำบ้างครับผม
ค่ะก็อยากแนะนำคนที่กำลังท้ออยู่นะคะก็ตัวเราเองอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนที่ไม่มีพ่อแม่ไม่มีสมบัติให้เวลาที่ล้มไปเนี่ยคือเราไม่มีใครมา support เรา
คืออยากให้แบบว่าลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ถ้าคิดว่าจะตั้งใจทำอะไรคือต้องตั้งใจทำจริงค่ะ
และนี่นะครับอีกหนึ่งเรื่องราวและแรงบันดาลใจที่ดีนะฮะ
ได้ทั้งพลังบวกนะฮะจากชีวิตที่ติดลบนะฮะจนกระทั่งพลิกมาประสบความสำเร็จนะฮะ
เพียงว่าไม่ท้อไม่ทิ้งโอกาสและทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณปิ๊กค่ะ
เจ้าของร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาปูนมสดภูเขาไฟมากมากเลยนะคะ

ร้านปอไร่ขิงกุ้งเผานมสดภูเขาไฟมากๆเลยค่ะ
ปูนมสด เธอพูดนมสด หนูพูดอะไรอะ สำหรับมัน สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเป็นปอไร่ขิงกุ้งเผานมสดภูเขาไฟมากๆเลยนะคะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ย